ธรรมเนียมคนไทยเชื้อสายมอญในพื้นที่นครชุมเกี่ยวกับการบวชเรียนในทางพระพุทธศาสนา
บางบ้านก็จัดเตรียมงานแบบลดทอนขั้นตอนไปให้เรียบง่ายเพราะต้องใช้ค่าใช้จ่ายมาก
แต่บางบ้านก็จะเตรียมงานให้ตามพิธีตะเก่าก่อนสมัยปู่ย่าตายาย
เช่นธรรมเนียมการบวชของนาคและหางนาค
โดยนาคคือผู้ที่จะอุปสมบทเป็นพระ
จะเข้าพิธีการอุปสมบทเป็นคู่เป็นหมู่ก็ได้
และมีเพิ่มเติมคือหางนาค
เป็นเด็กที่จะบรรพชาเป็นเนร
เพื่อเป็นผู้อุปถากช่วยเหลือพระ
ในกิจวัตรประจำวันได้